นิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่ ไม่มี ละมุนจัง ทั้งสาม อะไรฮะ

โอ้หลายตัวเลยเช้านี้
หอมหอม
นี่ ปูเผา

กินเช้าอากาศเย็นสบาย

ปูนานี่พี่ทิเป้อาหารโปรดเลยเนอ

คนจะซื้อจะกินยากนะครับราคาแพง
ตัวพ่อพันธุ์เนี่ยครับคู่ละร้อยบาท
ตัวเป็นนะครับกิโลละร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทตอนนี้ โอ้ราคาสูงนะ

ช่วงนี้แบบน้ำลดลดด้วยนะครับ

ตอนนี้น้ำรถจับปูมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาย่างกินซะหน่อย
นะครับจะได้เพิ่มกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปหลังจากนี้นะครับ
หลายคนก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับ
เมื่อวานบอกไว้ว่าฝนจะลดลง
แต่ก็จะมีบางพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีตกอยู่นะครับ
ตกก็น้อยลงกว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
นะครับแล้วก็มีประกาศกรมอุตุมาอีกแล้ว ว่า

กรมอุตุมาประกาศว่าเตรียมรับมือฝนตกหนัก

เพราะว่าเป็นความแปรปวนสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรง

รุนแรงเป็นพิเศษเป็นยังไงสัญญา
ที่เราจะเจอก่อนที่จะมีฝนตกเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับภาพภาพนี้เนี่ยนะครับ
เป็นภาพแสดงลักษณะการตกของฝนนะครับการก่อตัวของกลุ่มความชื้นที่กันตัวกลายเป็นฝน
เมื่อวานนี้จะพบว่าที่ฝนหายไปเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าฝนเนี่ยก่อนหน้านี้ครับ
มีการปกคลุมหนาแน่นในเมืองในของเรานะครับ
อยู่ดีครับมีห่อมความกดอากาศต่ำห่อมหนึ่งก่อตัวที่ประเทศอินเดียนะครับ
จึงดูดฝนจากไทยไปหมดเลยนะครับจึงทำให้เมื่อวานเนี่ยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางฝนลดลงนะครับ
ทำให้ตอนนี้จากภาพถ่ายดาวเทียมณขณะนี้เนี่ยนะครับพบว่าจุดที่มีการตกของฝนในเมืองของเรามีแค่จุดเดียวนั้นนะครับ
คือที่จังหวัดสตูนนะครับส่วนบริเวณทั่วทั้งประเทศตอนนี้เนี่ยนะครับ
ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งละทีเดียวนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
ที่สำคัญครับแนวนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวฝนครับ
หลังจากนี้จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนของไทยต่อไปคุณผู้ชมครับ
ตรงนี้เป็นแนวกั้นกลางระหว่างสภาพอากาศ
สภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันนะครับข้างหลังด้านบนนุ้ยเนี่ยนะครับ
เป็นสภาพอากาศที่มีลักษณะแห้งอากาศเย็นนะครับส่วนบริเวณนี้เนี่ยนะครับ
ที่อยู่ถัดออกมาตรงนี้เป็นสภาพอากาศที่มีลักษณะความชื้นสูงนะครับ
แล้วก็มีอุณหภูมิร้อนอบอ้าวดังนั้นเมื่อเจอกันตรงกลางแบบนี้
ทำให้เกิดแนวร่องฝนแบบนี้นะครับซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ
แนวร่องฝนนี้จะค่อยมีการเลื่อนต่ำลงมาพาดผ่านเมืองไทยของเรา
จุดที่จะได้รับผลกระทบก็จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับ
ที่เห็นตรงนี้เป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนั่นเองนะครับ
ซึ่งมีการค่อยแผลลงมาหลังจากนี้ซึ่งเวลาเขาแผ่มาเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นไปตามฤดูหนาวเมืองไทยของเรานะครับจะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะลงมาบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยนะครับภาคตะวันออกภาคกลาง
แล้วก็วกไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนี่คือจุดหลักที่จะมีการเคลื่อนตัวของกระแสลมนี้นะครับ
มาพร้อมกับกลุ่มความชื้นกลุ่มแนวปะทะนะครับจะสังเกตว่านี่นะครับเป็นแนวแบบนี้
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเรื่อยนะครับจะพบว่ามีการค่อยแผลลงมาเข้ามาทางอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะวกขึ้นไปภาคเหนือนะครับนี่คือลักษณะการก่อตัวของแนวร่องฝนที่จะเกิดขึ้นนั้น
อีสานวันนี้หลักคงจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ก็คืออากาศเย็นกับอากาศร้อนสิ่งที่ตามมาก็คือฟ้าผ่าลมแรง
รวมไปถึงลักษณะของฝนที่ตกหนักด้วยนะครับ
ต้องระวังนะครับอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียได้
อีกหนึ่งปัจจัยครับจะมีพายุเกิดขึ้นนะครับ
แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน

ที่ตอนนี้ไปอยู่ฝั่งอินเดียสักส่วนใหญ่
ดึงกลับมาบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียนะครับ

ส่วนนี้เป็นอุณหภูมินะครับสิ่งที่เราจะได้เจอกันก็คือ
เนื่องจากตัวการหนึ่งตัวการที่ทำให้เกิดฝนก็คืออากาศเย็น
ก็จะได้รับความรู้สึกนี้ได้เยอะกว่าพื้นที่อื่นเป็นพิเศษ
ส่วนพื้นที่อื่นนั้นอาจจะยังไม่ได้รับความรู้สึกนี้มาก

หอบเอาความชื้นมาปกคลุมอยู่

บ้านเรือนต่างที่ไม่มั่นแข็งแรงก็ต้องระวัง
ไม่แรงมากนักนะครับส่วนฝนสะสม
โดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวก็จะเป็นจุดที่

ภาคเหนือแบบนี้เป็นลักษณะฝนของในฤดูหนาวเลย
จากการที่ดูเนี่ยพบว่าตอนกลางยังไม่มี
เพราะว่าตอนกลางฝนออกไปอินเดียหมดแล้ว

มีก็อาจจะมีเล็กน้อย
จะไม่หนักเหมือนช่วงเมื่อวันซืนแบบนี้

หลังจากวันอาทิตย์จันทร์อย่างนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้น

โอ้โหดูสิเนี่ยจะได้โตไว

อ้าวอ้าวโอ้โหเอาหนีหนีหนี